ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดได้ร่วมกับอาสาสมัครรักษาดินแดน
และประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ได้ช่วยกันเก็บขยะท่ามกลางสายฝน
ท่ามกลางสายฝนเพื่อทำความดี
รวมไปถึงกลุ่มชมรมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์จากกรุงเทพมหานคร
ก็รวมกลุ่มทำความดีให้กับเด็กที่จังหวัดอุทัยธานีเช่นกันนะคะ
ซึ่งเป็นชมรมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์จากกรุงเทพมหานครกว่าร้อยคันค่ะ
เดินทางไปยังจังหวัดอุทัยธานี

บำเพ็ญประโยชน์ให้กับเด็กยากไร้ในชนบท
ที่โรงเรียนบ้านหนองม่วงตำบลน้ำรอบอำเภอลานศักดิ์
เป็นการทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทุกคนได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัย

และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที

จากนั้นได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษา
อุปกรณ์กีฬาเสื้อกันหนาว
และมอบสนามเด็กเล่นให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองม่วง
เพื่อให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ